พูดถึงว่าสนุกกันมากไหมเนี่ยก็คงไม่ขนาดนั้นนะ

รู้สึกว่ามันเริ่มเป็นอะไรที่แย่ลงไปทุกทีแล้ว
คือจริงมันมีเหมือนกับว่ามีแนวโน้มอยู่แล้วแหละว่าอาจจะไม่ได้แข่ง
เขาก็มาประกาศตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไม่ยอมลงแข่งขันในวันที่
แล้วก็ขอให้เลื่อนโปรแกรมไปเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
คือน่าสังเกตว่าแกนนำอย่างสโมสรอุดรธานีเนี่ย
ที่เป็นแก่นำที่บอกว่าตัวเองเนี่ยยืนยันว่าไม่อยากจะลงแข่งในเกมเมื่อวาน
ก็ไปที่สนามนะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะไป
แต่บรรดาคนที่ไปกับเขาด้วยคนที่ไปกับเขาด้วยเนี่ยบางสโมสรที่เป็นกลุ่มเดียวกันที่บอกว่าจะไม่แข่ง
คือไปแล้วก็ไม่แข่งบางคนก็เป็นเจ้าบ้านก็เล่นบทหนักเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นรายทีมดีกว่า ครับ ไปดูกันเลยแต่ละโซนเป็นอย่างไรครับ
ไปที่แต่ละโซนกันก่อนนะครับ
รอบสัปดาห์ก็คือว่าบางส่วนของสโมสรประมาณสักสามสิบห้าทีมเนี่ย
เขาบอกว่าอยากให้แข่งวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แต่ว่าฝ่ายจัดยืนยันว่าขอวันที่ เจ็ด กุมภาแล้วกันเพราะ
ว่าเดี๋ยวมันต้องจบปิดฤดูการประมาณเดือนธันวาเนื่องจากว่าทีมแชมป์เนี่ยจะได้ไปทัวร์ในยุโรป

จริงเรื่องนี้เนี่ยบางส่วนที่ไปขอเลื่อนโปรแกรมเนี่ยเขาก็ไปยื่นให้กับกกทนะ

แต่แค่แนะนำนะแต่แค่แนะนำว่าให้เตะสิบสี่แต่ว่าไม่ได้สั่งการเพราะว่าเขาก็ไม่สามารถจะแทรกแซงได้ว่างั้นเถอะ
ครับก็อย่างเมื่อวานนะครับที่ของโซนอีสานอุดรธานีพบกับมุกดาหารครับ
ซึ่งมุกดาหารเล่นมาสองทีมครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันเจอเจอกับอีกฝั่งหนึ่ง

คืออุดรอุดรเนี่ยก็คือว่าเป็นแกนนำที่จะไม่แข่งใช่ไหมแต่ว่าเขาก็มีโปรแกรมในการที่จะต้องรับมือกับมุกดาหาร
มุกดาหารที่คุณชนะบอกเนี่ยมีสองทีมเพราะว่าก่อนหน้านี้มุกดาหารลำโขงเนี่ย
พลเอกจีรศักดิ์บุตรเนียนเขาก็เป็นประธานสโมสร
แล้วเนี่ยเขาก็ไปเสียสิทธิ์ตอนที่เลือกตั้งสามสิบเสียง
แล้วก็เอาสิทธิ์ไปทำมุกดาหารนาคาราช
ซึ่งได้รับการจดทะเบียนนะครับรับอนุญาตจากสมาคมฟุตบอลอีก

แล้วก็มีการแย่งห้องแต่งตัวกันด้วย

ภายในสามสิบนาทีสุดท้ายมุกดาหารโดนปรับแพ้ไป

ทั้งมุกดาหารลำโขงแล้วก็มุกดาหารนคราช

สิทธิ์ทางฝั่งมุกดาหารแล้วก็ให้อุดรธานีได้สามแต้มไป

ที่นักเตะ ยี่สิบสอง คนนั้นแพ้ สิบเอ็ด คนนะครับ

เกมนี้นายวุฒิชัยทองเถา
ผู้จัดการทีมอุบลราชธานี

บอกว่าจะไม่ส่งทีมลง

บอกว่าวันนี้ผมไม่ลงอาจารย์ผมขอไม่ลงแล้วกัน
แต่ทางอีกฝั่งก็คือดรอำพรพันวงศ์
ของประธานสโมสรของอำนาจโปรลียูไนเต็ดนะครับ
ก็มาเหมือนกันเนื่องจากต้องการที่จะรักษาสิทธิ์นะครับ

ว่าผมขอแข่งแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เล่น

ก็ไปวอร์มให้เรียบร้อยให้พร้อมก่อนตามกฎสิบห้านาที
อำนาจโปรลีก็ไปวอร์มทำตามกฎอย่างที่เราเห็น

รอให้คณะกรรมการของสมาคมตัดสิน

แต่จริงแล้วเนี่ยน่าสังเกตว่าคู่ก่อนหน้านี้คุณชนะ

อุดรเขาปรับปรับมุกดาหารแพ้ไปเลย

จริงถ้าเกิดว่าอย่างราชบุรีเขาลงวอร์มเนี่ยก็ตัดสินทีมไปเลย

ส่วนโซนภาคเหนือก็วุ่นเหมือนกันนะครับนครสวรรค์ เอฟ ซี พร้อมที่จะลงเล่น
แต่ว่าทีมลำพูนวอเรอร์ซึ่งเป็นทีมเยือน
นี่มาเล่นแบบไม่มาเลย

เปิดสนามรอแต่ทีมเยือนเขาบอกว่าเขาไม่ไป ไม่ไปสักอย่างจะทำไม
กลายเป็นว่านักเตะนครสวรรค์ใช่อยู่ในช่วงตุดจีนซะอย่างนั้น
เตะนครสวรรค์ครับก็เลยลงไปเล่นในสนามสิบห้านาทีตามกฎ
ให้พิจารณาต่อไปนะครับ
ส่วนในคู่ที่มีการแข่งขันกันก็มีเหมือนกันนะครับ
ก็ส่วนใหญ่จะแข่งขันกันได้ในโซนของกรุงเทพมีการแข่งขันเยอะสุดนะครับ
โดยจามจุรีนั้นได้ประตูชัยจากวรพันธ์ฉิมพงศ์นาทีที่ สิบเจ็ด นะครับ ปัญหา เรื่องนี้เดี๋ยวเราไปแยกตามโซนดีกว่า เอา เป็นยังไง เชิญเลยครับเขาบอกว่าเน้นแล้วกันว่าทีมที่เป็นสีที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือทีมที่ไม่มาแข่งขัน ครับ
ซึ่งทางโซนภาคเหนือคุณผู้ชมครับก็แข่งได้เพียงแค่คู่เดียวจาก หก คู่นะครับ
ส่วนโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็แข่งได้น้อยเหมือนกัน
โซนนี้แข่งได้เพียงแค่สองคู่เท่านั้นนะครับจากแปดคู่
ครับคู่ที่ปัญหาสุดก็คือเราแยกออกมาแล้วก็คือคู่มุกดาหาร
คู่ภาคเหนือเมื่อสักครู่ที่เราเล่าไปเนี่ย

โอ้เป็นอารยะขัดขืนแบบที่คุณวรปัตรเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ
ส่วนโซนกรุงเทพมาดูกันหน่อยครับ

แข่งได้หกคู่จากทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับ
ซึ่งก็มีคู่เดียวที่ไม่ได้แข่งขันก็คือ
ส่วนโซนกลางตะวันตกครับ
แข่งได้คู่เดียวจากทั้งหมดหกคู่นะครับ

แต่ว่าเจ้าบ้านหัวหินเขาไม่ตีเส้นสนาม

ไปดูโซนทางด้านภาคเหนือหน่อยคุณผู้ชมครับ

ภาคกลางตะวันตกแข่งได้คู่เดียวสำหรับคู่นี้

แข่งได้สองคู่อ่านี่ไง

ทีมที่เคยคุณพายุเนื่องจำนงเนี่ย

ดูสรุปกันหน่อยสรุปเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
นับดูแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้แข่งได้ทั้งหมด
เพียงแค่สิบสองคู่เท่านั้นนะน่าตกใจมากนะครับ

รวมทั้งหมดมีสามสิบห้าคู่นะครับ
ได้เพียงแค่สิบสองคู่เท่านั้นเองครับ

ทีมที่ไม่เดินทางมาแข่งก็ลองเอาไปไล่ดู
กับ สามสิบ เสียงที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง

เลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดเลือกตั้งนายกนะครับ
ก็ไปตรงกับฝั่งสามสิบเสียงเนี่ย
ดังนั้นเราดูแล้วเนี่ยการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลลีกของบ้านเรา

เพียงพอหรือไม่อันนี้หนึ่งข้อนะครับ
ในการที่จะให้สิทธิ์เขากลับมาทำทีมต้อง

อันนี้เป็นข้อเรียกร้องที่ต้องตอบนะครับทางสมาคม
เช่นเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งทำอารยะขัดขืนเนี่ย
ต้องการอะไรเช่นเดียวกันกับฟุตบอลไทยที่เดินหน้ามาขนาดนี้

น่าจะมีนัยยะสำคัญถึงการเลือกตั้งนายกสมาคมด้วย

ดังนั้นดูแล้วอยากให้เคลียร์กันให้ลงตัวแล้วก็เอาให้เด็ดขาด
ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนควบอำนาจหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายอยากให้ฟุตบอลไทยนั้น
มันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์สำหรับแฟนบอลนะครับไม่ใช่เอาการเมืองเข้ามาแทรกแซง

เพราะฉะนั้นครับไปดูในจำนวนของ สิบแปด เสียงที่อยู่ใน สามสิบ เสียงที่เมื่อวานนี้ที่มีปัญหาคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าไม่ยอมลงเล่นนะครับจากในโซนของกรุงเทพและภาคกลาง
ซึ่งเมื่อวานนี้ไม่มีทีมไหนลงเล่นเลยนะครับ
เน้นนะครับว่าพักทีมในระดูการนี้เลยนะคุณชนะ
แต่ว่าได้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลนะครับ
น่าสนใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ
ส่วนโซนภาคตะวันออกนะครับก็มีกองเรือยุทธการครับที่ถูกพักทีมในฤดูกาล สองพัน
แต่ว่าอย่างที่คุณวรปัตรเรียนให้ทราบก็คือมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้
เขาขอแล้วที่จะลงเล่นแต่ว่าให้เขาไปเล่นถ้วยขอด้วย

บางทีมก็ไม่ได้รับความยุติธรรมจริงนะครับ
ซึ่งทางโซนภาคตะวันออกก็ไม่มีทีมไหนที่ลงเล่นเลย
ส่วนทางด้านโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มี

คือเป็นโซนเดียวที่ยังไม่แข่งเมื่อวานนั่นแหละ
ประเด็นสำคัญนะครับเรื่องหนึ่งที่มีสโมสรบางส่วนออกมาเรียกร้องให้เลื่อนการแข่งขันออกไปนั้น
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าบางสโมสรไม่รับสิทธิ์อย่างที่ผมบอกไป
เขาบอกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมจากสมาคมฟุตบอลดังนั้นก็ต้องมาดูกันนะครับว่า
มีสโมสรที่ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันมีทีมใดกันบ้างและทีมใดที่ได้รับสิทธิ์กลับคืนมา
ก็กรกฐทำหนังสือไปแล้วบอกว่าอยากให้คืนสิทธิ์กับบรรดาสโมสรที่ไม่รับความยุติธรรม
แล้วเขาก็มาประท้วงกันนะครับสโมสรใหม่ในซีซั่นนี้ประกอบไปด้วยทีมอะไรบ้าง
อีสานนะครับดูกราฟิกกันหน่อยครับ
โซนตอนตกครับสพลสมุทรสาครจากถ้วยขอ
โซนใต้หาดใหญ่กลับมาจากการพักทีมหนึ่งปีครับ
ส่วนสโมสรที่ไม่มีรายชื่อแข่งขันในรุ่นการ สองพัน
แต่ว่าที่มาที่ไปของพวกเขาก็น่าสนใจนะครับ
ทีมนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังต้องติดตามกันต่อนะครับ
ส่วนโซนกลางตะวันออกก็มีกองเรือยุทธการครับทีมอันดับสุดท้ายของโซนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังทำเรื่องอุทธรณ์ถึงฝ่ายจัดการแข่งขันอยู่ครับ
นี่ก็ส่วนใหญ่เป็นทีมที่ได้สิทธิ์ในการเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้
ไปตั้งข้อสังเกตว่าเป็นอย่างไรนะครับทีมที่ได้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนี้มีอันเป็นไปเป็นส่วนใหญ่เลย
อันนี้ต้องตอบคำถามดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ตามในช่วงค่ำนะครับ